ไปต่อกันที่เรื่องของคลิปผอเฉานะฮะที่ไปกระทำอนาจารนักเรียนหญิง
ผลสอบเบื้องต้นพบว่าผอคนนี้มีความผิดจริง
ก็เลยมีการเสนอให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อนนะครับ
แต่ว่าโทษของคดีนี้มีโทษถึงจำคุกสิบปีทีเดียวนะครับ

นี่คือคลิปเฉาต้นเรื่องที่เพจดังเอามาแชร์ไว้
ในคลิปเผยเห็นชายสูงอายุโดยระบุว่าเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนประถมแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดเพชรชบูรณ์กำลังโอบกอดเด็กหญิง
พร้อมกับเอามือล้วงเข้าไปในเสื้อของเด็ก
ขณะนั่งอยู่หน้าโต๊ะคอมพิวเตอร์ในห้องทำงานของผอท่านนี้
หลังมีการแชร์คลิปนี้ออกไปชาวเน็ตต่างถล่มยับ
นี่หรือคนที่เชื่อว่าเป็นผอโรงเรียน
หลังเรื่องนี้แชร์ออกไปเหมือนกับไฟไม่ฟาง
ร้อนถึงนายนรงวิทย์พาคำอายุหกสิบปี
ผอ.โรงเรียนที่อยู่ในคลิปได้ออกมาชี้แจงพร้อมยอมรับว่า
เป็นชายที่อยู่ในคลิปจริงยืนยันว่าคลิปที่เห็นเป็นเพียงการช่วยเหลือเด็ก
ในการเปิดคอมพิวเตอร์ส่วนที่เห็นว่ามีการโอบกอดรูปคลำ
เปิดจากมุมกล้องที่ทำให้เห็นแบบนั้นโดยยืนยัน
ไม่มีการทำอนาจารย์เด็กแน่นอน
พร้อมเผยว่ามีอดีตครูที่ไม่ถูกกันปล่อยคลิปเพื่อทำลายชื่อเสียง
เรื่องมันเกิดขึ้นนานแล้วอะ ยืนยันไม่ได้อนาจาร
แต่หลักฐานในคลิปที่ชัดมากในพฤติกรรม

ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา

เรียกประชุมพร้อมตั้งคณะทำงานสอบสวนข้อที่จริง
พร้อมผลสอบสวนเบื้องต้นพบว่ามีความผิดชัดเจน
จึงได้ทำหนังสือรายงานผลสรุปการสอบสวน

ซึ่งความผิดดังกล่าวถือว่าเป็นความผิดวินัยร้ายแรง
เมืองต้นจะให้ออกจากราชการไว้ก่อน
ขึ้นอยู่กับคำสั่งของศึกษาธิการจังหวัด

หลังมีการส่งเรื่องให้พิจารณาในวันนี้แล้ว
ไม่เฉพาะคดีทางวินัยคดีทางอาญาก็จ่อตามมา
ตำรวจสพบ้านติ้วพร้อมเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
มาร่วมสอบปากคำเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปี
พร้อมระบุว่าคดีนี้เป็นคดีที่ยอมความไม่ได้
มีอัตราโทษจำคุกถึงสิบปี
เป็นข้อหาที่มีบทลงโทษรุนแรง
และมีค่าปรับสูงถึงสองแสนบาท
ฐานอนาจารย์เด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
จากการสอบปากคำเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปีรับว่า
ล่วงละเมิดจริงด้วยการล้วงร่างกาย

เหตุการณ์นี้เกิดช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้า
ซึ่งขณะนั้นมีอายุสิบสองปีเรียนอยู่ชั้นปหก
โดยถูกละเมิดเดือนเดียวถึงหกครั้ง
ทุกครั้งก่อนและหลังเลิกเรียน
พร้อมเผยว่ามีตนเพียงคนเดียวที่ถูกละเมิด
ไม่มีเพื่อนนักเรียนคนอื่น ก็ถ้าตามปรากฏคลิปภาพครับก็เป็นเรื่องของการอนาจารนะครับก็ อัตราโทษตามที่กฎหมายได้ได้กำหนดไว้นะครับก็เป็นจำคุกไม่เกินสิบห้าปีหรือปรับไม่เกินสามแสนหรือทั้งจำทั้งปรับอะไรก็ช่างที่เป็นความผิดเกี่ยวกับเด็กหรือแรงต่างผมคิดว่าเป็น ศาลท่านน่าจะ
ขณะที่ผู้ปกครองของเด็กหญิงอายุ สิบเอ็ด ปี

หลังหลานเรียนจบชั้นป หก ก็มักจะกลับไปที่โรงเรียนเก่าเป็นประจำ
โดยบอกเพียงพอจะจ้างให้ล้างรถและล้างห้องน้ำ
โดยให้ค่าจ้าง ยี่สิบถึงห้าสิบ บาท
แต่ไม่ได้บอกเรื่องว่าถูกอนาจารย์หรือไม่
ขณะที่พ่อของเด็กหญิงได้ดูคลิปดังกล่าวแล้ว
ยืนยันว่าลูกสาวและผอคนดังกล่าวอยู่ในคลิปจริง
และพบว่าเป็นการกระทำอนาจารย์ชัดเจน
โดยยืนยันจะดำเนินคดีจนถึงที่สุด
เพื่อที่จะฟังคำชี้แจงจากพอคนดังกล่าวอีกครั้ง
เมื่อไปถึงหน้าบ้านปรากฏว่าไม่มีใครอยู่บ้าน
โดยเพื่อนบ้านบอกว่าผอออกไปจากบ้านตั้งแต่เมื่อวานนี้

ล่าสุดมีรายงานว่าในช่วงเย็นวันนี้
ตำรวจสภ.บ้านติ้วได้คุมตัวผอ.ณรงค์วิทย์มาสอบปากคำ
โดยพอใส่หมวกแก๊ปสวมแมสปิดบังใบหน้า

แต่ตำรวจยืนยันหากพบว่าอนาจารย์เด็กหญิงจริง
โทษนั้นหนักเอาการและยอมความไม่ได้ ข่าวไทยรัฐทีวี